เราคุยกันต่อเนื่องนะครับกรณีที่ถ้าหากว่าข่าวดีนี้
ประเทศไทยได้ถูกยกอันดับขึ้นมาจริง
อย่างที่บอกว่าต้องรอสรุปผลอย่างเป็นทางการจากทิปรีพอร์ต
ซึ่งจะออกมาในช่วงค่ำวันนี้ตามเวลาประเทศไทย
สถานการณ์อุตสาหกรรมการประมงการส่งออก

จะพลิกฟื้นคืนมาได้มากน้อยแค่ไหนจากปัจจัยนี้

คุณวิกฤตครับ ถ้าหากว่าข่าวนี้เอาล่ะเบื้องต้นคือเป็นข่าวดี
ไทยน่าจะถูกยกระดับจากระดับต่ำสุดคือ tier สามมาอยู่ที่ สอง เฝ้าระวังหรือระดับ สอง
เบื้องต้นประเมินว่าอุตสาหกรรมประมงของประเทศจะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็น่าจะได้รับผลดีนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวบริษัทจดทะเบียนของเราเนี่ย
สำหรับในส่วนของตัวภาพของอุตสาหกรรมเนี่ยในเรื่องของธุรกิจอาหารนะครับ
เกี่ยวกับเกี่ยวข้องกันโดยเฉพาะกับในเรื่องของตัวธุรกิจประมง
ผมคิดว่าเราจะต้องจับตาดูประเด็นต่อไปก็คือในฝั่งของตัวยุโรป
นะครับกับทาง TIP Report ที่ทางสหรัฐเนี่ยมีการอัปเกรดไทยขึ้นมา
คงจะมีการประกาศผลด้วยเช่นเดียวกัน
นะครับก็คาดหมายนะครับว่าน่าจะมีการปรับขึ้น
หรือนะครับมีการนำใบเหลืองออก
แล้วก็ทำให้ในเรื่องของตัวทิศทางอุตสาหกรรมอาหารของไทยเนี่ย
น่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นจากนี้ไป
หลังจากที่มีการยกเลิกมาตรการต่างๆที่มีการกดดันมาก่อนหน้านี้

วิทยาของผู้บริโภคผู้ประกอบการผู้ส่งออกต่างๆ
เริ่มปรับตัวดีขึ้นแล้วภาพรวมต่อการส่งออกในปีนี้
คาดการณ์จะเป็นยังไงครับคุณวิกฤตครับ

เราก็ยังไม่ได้คิดว่าจะเห็นผลที่ชัดเจนในปีนี้นะครับ
ในเรื่องของการจะกลับมาขยายตัวที่ดีขึ้นนะครับ
ตรงนี้เองก็ต้องยอมรับนะครับว่าในเรื่องของตัวสินค้าอื่นๆที่เรามีการส่งออกไปเนี่ย
อาจจะมีแนวโน้มในเรื่องของการถูกกดดัน แล้วก็มีการชะลอตัวลง
ตามภาวะ โดยเฉพาะในเรื่องของตัวยุโรปเอง
ที่อาจจะมีภาวะในเรื่องของการชะลอตัวลงได้ในช่วงอีกหกเดือนหรืออีกหนึ่งปีข้างหน้านะครับ
ตรงนี้ก็ยังถือว่าในเรื่องของความสุ่มเสี่ยงของการขยายตัว
ของเศรษฐกิจที่จะไปพึ่งพิงกับในเรื่องของภาคการส่งออกเพียงอย่างเดียวนั้นเนี่ย
อาจจะต้องระมัดระวังอยู่เหมือนเดิม
ยังคิดว่าไม่น่าจะเป็นฟันเฟืองสำคัญที่จะทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ย
มีการฟื้นตัวขึ้นมาได้ดีจากภาคส่งออกนะครับ
ตรงนี้เองเราอาจจะยังคง ไม่ได้รับผลเข้ามาเต็มที่ในปีนี้
แต่ว่าคงจะต้องจับตาดูกันในปีหน้าครับว่า
หลังจากที่เรามีการยกขึ้นมาจากทิปนะครับ
Report ของทางสหรัฐเนี่ยขึ้นมาเป็น tier สองแล้ว
ไอ ยู ยู เนี่ยมีการปลดนะครับในเรื่องของตัวใบเหลืองด้วย
ก็น่าจะทำให้ทิศทางของภาคส่งออกในปีหน้าดีขึ้นครับ ครับ

มีบางกระแสข่าวก็มองว่ากรณีแบบนี้เอง
อาจจะไปช่วยผ่อนคลายบรรยากาศความตึงเครียด
หลังจากที่คณะรัฐบาลคอสชเข้ามารัฐประหาร
แล้วก็ควบคุมดูแลการบริหาร จัดการประเทศครับ
หรือว่าการเป็น สมาชิกหุ้นส่วนเศรษฐกิจเออ
มองยังไงครับมันจะไปเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกัน

แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในส่วนของตัว
ข้อตกลงนะครับที่เรียกว่าหุ้นส่วนทางการค้า
มันยังต้องใช้เวลานะครับแล้วก็ยังไม่ได้ออกมาเป็นรูปธรรม
ซึ่งตรงนี้เองผมก็มองว่ามันยังมีความไม่แน่นอนอีก
นะครับกับการเมืองในสหรัฐที่อาจจะมีการเลือกตั้งกันรอบหน้านะครับ

เนี่ยทางประธานาธิบดีคนใหม่ยังไม่ได้มีข้อตกลงตรงนี้
ก็อาจจะดูแล้วนี่สะดุดลงได้เหมือนกัน
ตรงนี้ก็อาจจะยังคงเป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูกันต่อไป
แล้วก็ในเรื่องของตัวผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ย
สิ่งที่สำคัญเนี่ยมันจะต้องอยู่ที่ผู้ประกอบการด้วยนะ
ว่ามีการพัฒนาสินค้าของตัวเอง
ถ้าเรามีสินค้าที่ตอบโจทย์นะครับ
ไม่ว่าเราจะมีข้อตกลงทางการค้าอะไรขึ้นมาหรือไม่ก็ตาม
ผมยังเชื่อว่าในเรื่องของตัวการขยายตัวภาคส่งออกเรา
ยังคงทำได้ดีนะครับตรงนี้คงจะต้องอาศัยนะครับ
หรือว่าพึ่งพึ่งพาไปทางผู้ประกอบการนะครับให้มีการพัฒนาในเรื่องของตัวสินค้า
ให้มีการต่อยอดแล้วก็ตอบโจทย์ผู้บริโภคในปลายทางได้ดีกว่าเดิมนะครับ
ตรงนี้ผมว่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า
ได้ครับผมขอบคุณมากครับคุณวิกิตครับ

คุณวิกฤตธีระวรรณรัตน์นะครับผู้อำนวยการสายวิจัยหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ

เพราะว่าวันนี้ กำลังจะสิ้นสุดไตรมาสที่สองของปี
แล้วอีกไม่กี่วันเรากำลังจะเข้าสู่ไตรมาสที่
สาม ดังนั้นผู้ส่งออกเองก็ต้องปรับตัวนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆ

ข่าวนี้อาจจะเป็นหนึ่งในข่าวดีแต่รออีกหน่อยครับ

ลายปีนี้ด้วยเพราะว่าถ้าหากมีผู้นำคนใหม่ขึ้นมา
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเดิมหรือฝั่งใหม่ก็ตาม
นโยบายนี้จะยังคงอยู่ต่อหรือไม่
เรื่องแบบนี้ต้องติดตามกันยาวๆ
แต่ระยะสั้นทำได้คือผู้ประกอบการผู้ส่งออก
ต้องปรับตัวให้รับกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น